คุณผู้ชมคะดูกันหน่อยละกันค่ะนี่ในทวิตเตอร์ก็มีเพจสำนักข่าว
เขาแชร์ภาพของคุณสกลทีพัทยกุลผู้สมัครผู้ว่าเนี่ยนะคะ
ไปหาเสียงตามตลาดตามย่านชุมชนแล้วก็มีทวิตเตอร์ที่ไม่ได้ใช้ชื่อจริง
ไม่ได้ใช้รูปโปรไฟล์จริงบางทีเอารูปการ์ตูนมา
เอารูปแบบดารามารูปสัตว์มาแบบนี้คือเหมือนกับเป็นแอคหลุมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
มาแสดงความคิดเห็นต่อว่าแต่ภาพน่ะคุณเห็นใช่ไหมว่าภาพเป็นคุณสกลทีเบอร์สาม ใช่
แต่สิ่งที่เขาต่อว่าเนี่ยเขาต่อว่าเบอร์แปด เบอร์แปดคุณชัชชาติใช่
ใช่ แต่มาต่อว่าในโพสต์นี้ ในทวิตเนี้ย ก็มันคนละคนกัน
คืออยู่ดีก็แบบมาคอมเมนต์เหมือนกับแบบเบอร์แปดไม่ได้อยู่ในสายตา
จะมาเป็นผู้ว่าหรือจะมาแจกโบชัวร์เข้าเบอร์แปดแข็งแกร่งแล้วจะเป็นผู้ว่าเหรอ
ไม่ได้แน่นอนเบอร์แปดเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ
เนี่ยคนก็เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผิดผิดอันหรือเปล่านี่เบอร์สามนะไม่ใช่เบอร์แปด
นี่โดนบรีฟงานมาผิดเบอร์หรือเปล่าทีนี้นักข่าวก็เลยไปถามคุณสกลทีค่ะ
ว่ากรณีที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นในทวิตอันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
คุณสกลทีบอกว่าเห็นครั้งแรกก็งงนะคือผมก็ไม่รู้ว่าคือเขาสับสนหรือยังไง
แต่ก็อยากให้คนที่มีหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าถ้าแบบนี้อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่า
ว่าคุณสกลทีทำแล้วไปกล่าวหาผู้สมัครเบอร์อื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
มีคนส่งมาผมก็ยังงงเพราะว่ามันเป็นรูปผม
แต่ว่าเหมือนกับไปด่าเบอร์อื่นอย่างนั้นใช่ไหม ผมผมก็ไม่เข้าใจในส่วนนั้นเหมือนกันครับผมครับ
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมคือแบบสับสนหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนกับตัวนี้มันหาคนต้นต่อลำบาก
ก็อยากให้ตรวจสอบกันเพราะว่าอย่างนี้มันก็คือคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมทำหรือเปล่าอย่างนี้
นี่ไงพอคุยกับคุณสกลทีแล้วเราก็ไปถามเบอร์แปดหน่อยละกัน
บอกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะทีมงานเพื่อนชัชชาติเนี่ยติดตาม
มพวกปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ไอ โอ ที่ใช้ชื่อปลอม
ชื่อบัญชีคนอื่นปลอมไปโจมตีใส่ร้ายบิดเบือนเนี่ยนะ
ซึ่งเอ่อตัวคุณชัชชาติเองอะก็บอกว่าผมเชื่อนะว่าพี่น้องประชาชน
ต้องการเห็นการหาเสียงที่โปร่งใสไม่สาดโคลน
อนาคตของกรุงเทพควรเริ่มต้นจากความรู้ความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แจ้งขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยกันเข้ามาด้วย
นะครับยังอยู่ในช่วงของการหาเสียงแบบนี้เนาะ

ใครไปเจอเรื่องราวในกรุงเทพที่อยากจะให้ผู้ว่าคนใหม่แก้ไข
ก็โพสต์ลงโซเชียลได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นคลิป
แล้วก็แฮสแท็กเรียนผู้ว่ามหานครด้วย
ร่วมกันส่งเสียงไปถึงผู้ว่าคนต่อไปกับไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
จะได้แก้ปัญหากับคุณผู้ชมได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ